ลักษณะคล้ายคล้ายกับที่เกิดขึ้นที่ชายภูมิเลยนะ ใช่
คือชัยภูมิเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งนอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำบ่อปลาอยู่กับเพื่อนนะฮะ
อยู่ถูกคนหาลูกตาลเอาไฟฉายมาส่องหน้าแล้วมีปากเสียงกัน
อีกฝั่งหนึ่งเลยใช้ปืนเนี่ยยิงใส่จนบาดเจ็บนะครับ
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ที่แท้เขารู้จักกันนะ รู้จักกันอยู่แล้วด้วยเหรอคะ?
แล้วเขาอ้างว่าเขาป้องกันตัว เดี๋ยวลองดูนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับช่วงสี่ทุ่มนะฮะ
เมื่อสี่ทุ่มคืนวันที่สี่เมษายนนะครับท้องที่สพหัวทะเลนะครับ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ
ที่เกิดเหตุก็เจอนายเกียงศักดิ์ คิมขุนทศอายุสามสิบสามปีถูกยิงบาดเจ็บนะครับ
กระสุนที่ยิงเข้าหน้าอกซ้ายนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นแผลลักษณะเป็นรูอยู่นะครับ
กู้ภัยก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่แบบนี้นะฮะ เป็น ปืนไทยประดิษฐ์นะครับ
โอ้โหดูสิ ส่วนคนยิงนะครับคนก่อเหตุชื่อนายปิยชัยพรีพรมอายุยี่สิบห้าปี
ตำรวจไปตามตัวที่บ้านไม่เจอตัวนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงสี่ทุ่ม
แต่เจอรถอีแตนของเขาถูกจอดทิ้งเอาไว้หลังรถอีแตนมีลูกตาลที่นายปิยชัยเนี่ยเขาเตรียมเอาไปขาย
นี่ยังอยู่ที่หลังรถ จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเกรียงศักดิ์คนเจ็บกับเพื่อนอีกคนนึง
มานอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำที่บ่อปลา ซึ่งเป็นบ่อน้ำนะฮะบ่อปลาที่เอาไว้สูบน้ำใส่ไร่มันสำปะหลัง
ทีนี้คนก่อเหตุคือนายปียชัยเนี่ยเขาขับรถอีแตนผ่านมา
แล้วเอาไฟฉายคาดศีรษะ ไฟฉายส่องกบนี่แบบนี้เลย
เขาส่องหันหน้ามาทางนายเกียงศักดิ์พอดีนะฮะ ก็เลยถามกลับไปว่าส่องไฟทำไมไฟมันแยงตา
แต่คนก่อเหตุก็คือนายปียชัยยังส่องไม่เลิกนายเกียงศักดิ์กับเพื่อนก็เลยเดินเข้าไปต่อว่า
สุดท้ายถูกนายเกียงศักดิ์ชักปืนยิงใส่หนึ่งนัดนะครับแล้วก็ขับรถอีแตนเนี่ยหลบหนีไป
ไปจอดรถทิ้งไว้ที่บ้านนะฮะ เพื่อนของคนเจ็บนะครับชื่อโกมินนะฮะอายุสามสิบสองปีบอกว่า
เขาได้รับโทรศัพท์จากเกียงศักดิ์บอกถูกยิงให้มาช่วยหน่อยมาถึงเพื่อนบอกว่าถูกนาย นายปิยชัยนะครับ
เอาไฟฉายส่องกบเนี่ยมาส่องใส่หน้าพอไปถามว่าส่องทำไมก็เลยถูกยิงเลยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ หมอก็นำตัวไปเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วนะไม่เจอหัวกระสุนฝังในร่างกายนะครับ
ยิงกันไปเฝ้าบ่อ อ๋อครับ ก็เลยเข้ามาถามว่าส่องไฟใส่หน้าทำไม อืม เขาก็ไม่พูดอะไรเนี่ยเขาก็ตะโกนด่า
ก็โดนยิงเข้าหน้าอกข้างซ้ายครับผมนัดหนึ่งแต่ไม่รู้เป็นปืนอะไรน่า
จะเป็นปืนแก๊ปนะ วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะแล้วก็ได้เจอกับนี่พื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ในพื้นที่ตะบนหัวทะเลอำเภอบำเน็ตนรงค์นะฮะที่ชายภูมิ
เป็นถนนลูกรังนะฮะทางเข้าสวนลูกตาล
ซึ่งผู้ก่อเหตุเพิ่งไปตัดลูกตาลใส่รถอีแตนจะเอาไปขายนะครับ
ตำรวจลงพื้นที่แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
นายปียชัยคนก่อเหตุ ไปนอนหลบอยู่ที่บ้านร้างข้างไร่มันสำปะหลัง
จากนั้นก็พาตัวไปชี้จุดที่ทิ้งปืนของกลางนะ เป็นปืนแก๊ปนะฮะ
ผู้ต้องหานี่บอกโยนทิ้งในนี่แหละป่ามันสำปะหลัง
หาทั้งวันยังไม่เจอนะครับนี่นี่ผู้ก่อเหตุนะบอกนี่โยนทิ้งแถวนี้
แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ค่ะ
เออถ้าเป็นบ่อน้ำนี่ไปอย่างยังต้องงมนะ นี่โยนทิ้งแถวนี้มันน่าจะเจอ
แต่หาไม่เจอนะฮะ คุณจ๋าแจ่มสีได้ถามผู้ต้องหานะครับ
คือนายปียชัยเนี่ยเขาอ้างว่าเมื่อคืนกำลังขับรถอีแตนกลับบ้าน
เห็นมีคนขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาสองคนก็หันไปดูว่าเป็นใคร
ซึ่งตอนนั้นเขาสวมไฟฉายที่ที่ศีรษะอยู่อ่านี่ฮะแบบนี้นะครับ
ทีนี้ทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาตะโกนใส่มาบอกส่องไฟใส่หน้าทำไม
แล้วลงมาจากรถคล้ายจะเดินเข้ามาหาเรื่อง ก็เลยใช้ปืนยิงออกไปหนึ่งนัด
เพื่อป้องกันตัวปียชัยบอกนี่ผมเพิ่งมารู้ตอนหลังนะเนี่ย
ว่าเอ้าคนเจ็บนี่เกียงศักดิ์นี่คนรู้จักกัน
ไฟส่องตาเฉยครับแล้วเขาโวยวายใส่
ครับ ที่ที่เราใช้ไฟส่องไปตอนนั้นก็คือมันเกิดมาจากอะไรคะเราต้องการจะรู้ว่าเป็นใครครับ ผมก็นึกว่าเป็นน้องเขยว่าส่วนมากจะมีแต่มัน
แล้ววิ่งคนเดียวแล้วมาไวไงครับ
ก็เขาก็จอดตรงข้างหลังตูดรถผมนี่แหละเขา

ทำไมเราโวยวายยึกใส่ผมก็ขู่มาเรื่อยสี่ข้างห้าข้าง
มาเอาไม่ยุดด้วยนี่เดี๋ยวจะถึงบ้านเนี่ยผมมายิงตรงนี้ ครับ
ก็ไม่ได้ตั้งใจเนอะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่คนเนี่ยคนที่โดนเนี่ย
เป็นพี่น้องกันครับก็ดีกันนี่แหละ
แม่ของนายปียชัยนะฮะ บอกว่าเพิ่งทราบเรื่องเมื่อช่วงสายวันนี้นะครับ
เชื่อว่าลูกชายยิงไปเพื่อป้องกันตัวจริงมันเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้า
แล้วลูกชายกับคนเจ็บไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนด้วย
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนแก๊ป ลูกก็พกติดตัวไว้
ยิงนกยิงหนูทั่วไปตามท้องไร่ท้องนา ไม่เคยใช้ยิงใครมาก่อน
เหมือนคล้ายก็ว่าเป็นการป้องกันตัวว่า
แล้วน่ะมันเป็นเหตุเกิดซึ่งหน้าคือใจร้อนอารมณ์ชั่ววูบทั้งคู่
พอถ้าเขาไม่ร่อนก็เรื่องก็ไม่เกิดใช่ไหมล่ะเออ
เพราะว่าถ้าว่าทั้งฝ่ายนี้จุดชนวนขึ้นมาได้เรียกโวยวายด่าได้
แต่ว่าทางนู้นเขาไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ไม่ตอบสนองมาเรื่องก็ไม่เกิด
โชคดีมันเป็นปืนแก๊ปนะฮะเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับ
คนเจ็บก็เลยเจ็บไม่หนักมากแม้กระสุนจะเข้าหน้าอกข้างซ้าย
ค่ะ เป็นปืนจริงนี่มีหวังโอ้โหสงสัยเผลอตายไปแล้วนะฮะ ค่ะ
คุณจ๋าแจ่มสีวันนี้ไปที่สพหัวทะเลนะครับ
ได้คุยกับนายเกียงศักดิ์นะครับ ที่บาดเจ็บหน้าอกข้างซ้ายนะ
วันนี้ก็เปิดบาดแผลโชว์ให้ผู้สื่อข่าวของเราดู
นี่เกียงศักดิ์คนเจ็บนะ นี่ตรงนี้นะฮะเพิ่งไปโรงพยาบาลมาเมื่อคืน
เขาบอกว่าสิ่งที่ปียชัยคนก่อเหตุอ้างว่าโดนหาเรื่องก่อนเนี่ยไม่จริงเลยนะครับ
แล้วเขาก็ไม่มีอาวุธติดตัวอะไรไปด้วยมีแค่แหหาปลาเท่านั้น
มารู้ตอนหลังว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นญาติกัน
ความจริงเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอยู่หมู่บ้านใกล้กัน
ซึ่งนายปียชัยเนี่ยเขาเป็นคนชอบใช้ปืน นะ
แต่ว่านายเกียงศักดิ์นี่เขาบอกผมก็ยังงงว่าทำไมต้องยิงกันขนาดนี้
ไม่ทะเลาะครับ ผมก็ครับ

แยงหน้าทำไมอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เขาส่องไฟมาก็คือพี่ก็ถามกลับไปว่าส่องไฟมาทำไมแบบนี้ประมาณนี้เหรอ ครับ

ผมก็ไม่ได้จอดด่าครับผมก็ บ่นไปบนรถ
ก็ไม่รู้ผมก็รู้จักเขานะเขาก็รู้จักผม
ผมก็บอกเขาอยู่ ผมเป็นใครอะไรไง
ผมก็ตามผมไม่กล้าเข้าใกล้เขาผมเห็นปืนปืนแก๊ปอยู่แล้วผม

ผมโดนยิงผมก็ไปตามลุงตามญาติมาพาไปบ้านเขาเลย
ผมยังไม่ไปหาหมอผมให้ไปบ้านเขาไปถามเขาก่อน เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายปิยชัยไว้ก่อนนะครับก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็เรื่องของการยิงปืนนะฮะเดี๋ยวต้องตามหาปืนของกลางก่อนนะครับแล้วจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมกันต่อไป